ติดตามความคืบหน้าของสองโยคีเลยแล้วกันนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกเราก็รออยู่ว่าวันนี้
วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ยทั้งสองโยคีเนี่ยจะมีนัดไปรายงานตัวใช่ไหม
นักข่าวของเราก็ไปปักหลักไปรอติดตามอยู่ค่ะ
ว่าวันนี้จะไปที่สพสวนพึ่งหรือเปล่า
ใช่จะไปรายงานตัวที่ไหนกันแน่ที่สพสวนพึ่งที่ราชบุรีได้ไหม
หรือจะต้องกลับมาที่สพเมืองนนทบุรีเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ

นี่นักข่าวไปที่สพสวนพึ่งก่อนไปถามตำรวจที่นั่น
ซึ่งทางด้านรองผู้กำกับการสพสวนพึ่งเนี่ยนะคะ
พันตำรวจโทชาติชายดอนชัยเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการประสาน
จากพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะว่าให้รับรายงานตัวที่สพสวนพึ่ง
ซึ่งจริงตามหลักแล้วเนี่ยการรายงานตัวของผู้ต้องหาที่ประกันตัว
ในชั้นสอบสวนเนี่ยหากพนักงานสอบสวนตั้งเงื่อนไขให้รายงานตัวเนี่ย
จะต้องไปรายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่เกิดเหตุ
นั่นหมายถึงที่ไหนล่ะที่สพเมืองนนทบุรีทีนี้ค่ะ
ล่าสุดทางผู้การภาคหนึ่งนะคะพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ก็ได้ให้นายปอกับนายโรเบิร์ตเนี่ยไปรายงานตัวที่สพเมืองนนทบุรี
ในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชม พรุ่งนี้ค่ะวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคมตอน เก้าโมงเช้า พรุ่งนี้แล้วนะ
เพราะตอนแรกเราไล่เวลาดูนะคุณนะการได้รับการประกันตัวของปอเบิร์ตเนี่ย
มันก็จะครบช่วงเจ็ดวันเจ็ดวันอะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องมีการรายงานตัวต่อเนื่อง
จริงถ้านับเวลามันคือเมื่อมันคือวันนี้ เออยี่สิบสองมีนาคม ตรงกับวันอังคารแหละ

แต่ถ้าทางสพเมืองนนทบุรีนัดพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม เก้าโมงเช้า
ก็ไม่มีปัญหาก็ตามนัดของเขานะฮะ

บอกว่าการรายงานตัวเนี่ยถ้าเกิดว่านายประกันจะขอเลื่อนรายงานตัว

ทีนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเข้ามอบตัว
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาที่สพเมืองนนท์ใช่ไหม

แล้วก็มีการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวสองแสนไป

มีเงื่อนไขว่าห้ามยุ่งเกี่ยวแล้วก็ข่มขู่พยาน
ต้องมารายงานตัวตามที่ตำรวจนัดหมาย

จับตารอดูที่สพเมืองนนทบุรีเก้าโมงเช้านะคะ
ส่วนที่สถานปฏิบัติธรรมวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งราชบุรีเนี่ย

ตอนเช้าไปรอเลยหกโมงถึงแปดโมงเช้า
ก็มีการทำวัดเช้าเหมือนเดิมค่ะ
มีพระสงฆ์มีผู้ที่มาปฏิบัติธรรม

ถามว่ามองไปเนี่ยเห็นโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตไหม
นักข่าวของเรารายงานมาบอกว่าไม่เห็นทั้งสองโยคีออกมาปรากฏตัว
แล้วก็ถามว่าเมื่อเช้าตอนพระท่านออกไปบินทบาทเจ็ดโมงกว่า
ขึ้นกระบะไปอ้าวมีโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตออกไปด้วยไหม
นักข่าวของเราก็รายงานว่าไม่ได้ออกตามพระบิณฑบาตด้วยเหมือนกันนะคะ